ดราม่าเรื่องกิจกรรมว่ายน้ำโขงของคุณโตโน่คุณผู้ชม
คือมันมีการเปิดเผยเอกสารว่าโอ้โห ลิสต์มาแล้วนะ สามสิบสาม กี่วันเนี่ย ใช่
รายการคุณผู้ชมว่าต้องใช้หน่วยงานไหนบ้าง

เพื่อจะทำให้กิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ในโลกออนไลน์เขาก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหถ้าคุณจะต้อง
ไปเดือดร้อนหน่วยงานเยอะขนาดนี้
สู้คุณเอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาลเลยไม่ดีกว่าเหรอ
งบไหนที่มันใช้จ่ายกับพวกนี้ไป
นั่นน่ะสิแล้วงบนี้ใครเป็นคนออกเงิน
คุณอารมณ์เวียงด้านครับหรือว่าครูไก่ในฐานะตัวแทนชาวนครพนม
แล้วก็ตัวแทนชมรมนกเป็ดน้ำนครพนมบอกว่าการว่ายน้ำโขงเนี่ย

ว่าการลงไปไหว้ที่สระไหว้ที่แม่น้ำมันจะไปเหมือนกับว่ายน้ำโขงเหรอ
คุณอารมณ์เขาบอกว่าการว่ายน้ำโขงมีความปลอดภัยครับ
เนื่องจากมีการใส่ชูชีพและตลอดแนวน้ำโขงในเขตเทศบาล
เมืองนครพนมระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร

ไม่มีนะไอ้จุดน้ำวน ไม่มีโขดหินกลางน้ำที่จะเป็นอันตรายด้วย ค่ะ
สัตว์มีพิษก็ไม่มีครับเพราะว่าเป็นน้ำไหล
ถึงแม้จะมีกระแสไหลเชี่ยวตามธรรมชาติ
แต่เขามั่นใจนะปลอดภัยแน่ครับ
เขาเลยยืนยันว่าชมรมนกเป็ดน้ำ
จะร่วมว่ายน้ำโขงไปกับคุณโตโน่เป็นขวัญและกำลังใจด้วย
ในจุดที่เรียบฝั่งน้ำโขงชายแดนนครพนมเนี่ย
และเขายังเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยว
มาร่วมกันสนับสนุนบริจาคเพื่อการกุศล
และเขามั่นใจว่าการว่ายน้ำโขงของคุณโตโน่
จะสำเร็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยกันทุกคน

เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่าย
โลกออนไลน์มีการแชร์ว่า

มีถึง สามสิบสาม รายการที่ต้องดำเนินการครับ
เพื่อให้กิจกรรมว่ายน้ำโขงผ่านพ้นไปด้วยดี

เรื่องนี้ครับผู้จัดการส่วนตัวของคุณโตโน่

ได้มาจากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนที่เต็มใจบริจาค
งบภาครัฐไม่มีนะไม่มีไม่มีงบภาครัฐครับ
ส่วนรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม

กิจกรรมนี้ถือเป็นการกุศลที่ควรสนับสนุน
และเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมด้วย
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ไม่ได้มองว่าเป็นภาระแต่อย่างใดครับ
เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันในฐานะเจ้าภาพครับ
อันนี้เป็นมุมมองของรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมครับ ครับ